ดูเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางกันหน่อยนะคะ
สองสามีภรรยาตอนแรกเนี่ยค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อวาน

สักพักหนึ่งลูกสาวเจ็ดขวบเผลอหลับไป
ทั้งสองมีปากเสียงกันนะคะสุดท้ายเคลียร์ไม่ลงตัว
ฝ่ายสามีประกอบกับว่าเมาด้วย
ก็เลยใช้หมอนคุณผู้ชมกดไปที่ใบหน้าภรรยา
จนสุดท้ายภรรยาแน่นิ่งไปนะเสียชีวิตคาหมอนเลยนะคะ
ตัวเองเนี่ยตอนนั้นตอนที่ทำเสร็จเนี่ย
รู้สึกผิดก็เลยพยายามที่จะฆ่าตัวตายตาม
มีใช้บ่วงไปผูกไว้กับราวบันได
กะว่าจะฆ่าตัวตายตามแต่ใจมันไม่กล้าพอ
สุดท้ายหนีค่ะแล้วทิ้งให้หนูน้อยเจ็ดขวบ
กอดศพแม่ร่ำไห้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ที่งานศพของผู้ตายก็คือนางสาว
รุ่งธิวาชุ่มทิอายุสามสิบห้าปีเมื่อคืนนี้
แน่นอนนะคะว่าบรรยากาศเนี่ย
เต็มไปด้วยคราบน้ำตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ทั้งพี่สาวทั้งพ่อแม่ของคุณรุ่งธิวา
ทีนี้จากการสอบสวนของตำรวจทราบแบบนี้ค่ะ
บอกว่านางสาวรุ่งธิวาถูกสามีก็คือนายนิรันดิ์กันฟอง
เป็นนักปกครองเทศบาลตะบนศพปราบที่จังหวัดลำปางนั่นแหละ
หมอนกดทับใบหน้าเสียชีวิตบนที่นอนภายในบ้าน
ก็คือบ้านเป็นลักษณะตึกแถวเปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ในจุดเกิดเหตุตำรวจไปพบนะครับคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะไปพบจดหมายของนายนิรันดิ์
ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าสารภาพบอกว่า
ตัวเองเป็นคนทำจริงจดหมายฉบับนี้นะคะ
ตัวเองเป็นคนทำจริงเนื่องจากว่าบันดาลโทษะขาดสติเพราะมึนเมา
และตกลงกันไม่ได้ในรายละเอียดของจดหมายเนี่ยไม่ได้บอกนะคะว่าตกลงเรื่องอะไรกัน
นี่คุณผู้ชมขอชดใช้กรรมด้วยชีวิต
ทีนี้ใกล้กันกับจดหมายเนี่ยค่ะไปพบบ่วงลักษณะเป็นบ่วงเชือกตรงราวบันได
เหมือนกับว่าเนี่ยเหมือนกับว่านายนิรันดิ์คนก่อเหตุเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เอาหมอนกดทับภรรยาจนภรรยาแน่นิ่งไปแล้วเนี่ยนะ
ตัวเองเหมือนจะสำนึกผิดกะว่าจะฆ่าตัวตายแต่ใจมันไม่กล้าพอค่ะ
หลังจากนั้นตัดสินใจไม่เอาละไม่ตายดีกว่าหนีดีกว่าค่ะ
ขับรถยนต์หนีออกจากบ้านนะคะปล่อยให้ลูกสาววัยเจ็ดขวบ
อดศพแม่ร้องไห้จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า
ทีนี้เราไปสอบถามลูกสาวก็คือน้องแก้มป่องอายุเจ็ดขวบ
เล่าให้เราฟังบอกว่าก่อนนอนนะคะหนูเองไปดูละครกับคุณแม่
จนกระทั่งเผลอหลับไปตื่นขึ้นมาตอนเช้าเห็นคุณแม่นอนห่มผ้า
คล้ายกับว่าคุณแม่หลับแต่หนูไปปลุกคุณแม่ยังไง
ปลุกเท่าไหร่คุณแม่ก็ไม่ตื่นตอนนั้นหนูไปจับตัวคุณแม่ค่ะ
ตัวคุณแม่เย็นเหมือนกับว่าคุณแม่ไม่สบาย
ก็เลยตัดสินใจลงจากชั้นสองของบ้านไปขอความช่วยเหลือเพื่อนข้างบ้าน
บอกว่าคุณป้าค่ะคุณป้าขามาช่วยดูแม่หนูหน่อย
แม่หนูตัวเย็นแม่หนูไม่สบายน่าจะเป็นไข้
ตอนนั้นน้องก็ยังไม่รู้ว่าแม่ของน้องคือสิ้นใจไปแล้วนะคะ
เราไปสอบถามคุณรุ้งนภาจันล่าซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตาย
คุณรุ้งนภาเปิดเผยกับเราทั้งคราบน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าตัวเธอเองนี่แหละเป็นคนลงทุนเปิดร้านโทรศัพท์มือถือ
ให้กับน้องสาวเป็นคนดูแลแล้วปกติเนี่ยก็จะสนิทสนมกับน้องนะคะ
อยู่เรื่องเดียวที่ไม่ถามก็คือเรื่องครอบครัว
เรื่องความเป็นอยู่ระหว่างน้องสาวกับสามี

นายนิรันดิ์ไม่ต้องคิดจะฆ่าตัวตายหรอก

แล้วตั้งคำถามไปนะว่าฆ่าน้องสาวของเขาทำไม

ใครที่จะดูแลน้องแก้มป่องน้องอายุเจ็ดขวบอยู่เลย
กลายเป็นว่าน้องต้องกำพาแม่ค่ะ ก่อนตายก็คุยกัน โทรไลน์หากันทุกวันอยู่ค่ะเคยถามเลยว่า อยู่กับ
ผู้ชายคนนี้ชีวิตเป็นยังไงมีความสุขไหมทะเลาะกันไหม ไม่เคยถามน้องเลย แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับน้อง
ด้วยค่ะ อยากให้เขากลับมามอบตัว ไม่อยากให้เขาฆ่าตัวตาย อยากให้กลับมาก่อน อยากถามเขาว่าทำกับน้องได้ยังไง
ทำกับน้องหนูได้ลงยังไง
ไหนจะร้านนี้ ใครจะรับผิดชอบ
คือตอนนี้เนี่ยตัวผู้ต้องหาตัวสามีเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการหลบหนีเราก็ไปสอบถามความคืบหน้า
เสริมงามซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุพันธุ์ตำรวจเอกสุเมธก้อนคำ
ท่านบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยให้ชุดสืบสวนนำกำลังไปติดตามจับกลุ่มตัวนายนิรันดร์มาและ
ซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนีไปเช็คสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือพบว่า ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะ
ส่วนกำลังอีกส่วนหนึ่งค่ะไปที่บ้านเกิดของนายนิรันดร์ที่จังหวัดน่าน
ไปตรวจสอบซิว่านายนิรันดร์หนีไปภูมิลำเนาหรือเปล่า
ส่วนบรรยากาศงานศพของคุณรุ่งทิวาตอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งงาม
ก็มีญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านมาช่วยกันจัดเตรียมงาน
คนที่เป็นพ่อเนี่ยตอนนี้นะคะเปิดเผยกับเราบอกว่ายังทำใจไม่ได้หรอก

ช่วงเย็นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมทางญาติจะนิมนต์พระสงฆ์
สวดถอนวิญญาณที่ร้านมือถือตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็จะมีการชาปนกิจศพลูกสาวในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ
จดหมายเนี่ยเขียนค่อนข้างยาวเลยนะคะรายละเอียดต่างเยอะเลยทีเดียว
ค่ะแต่ว่าสงสารน้องที่สุดนะและพ่อยังมาหนีไปแอบอีกแบบนี้นะคะ
แล้วกลับมาก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ